นะคะหนุ่มกันนภัส เอ้ย
ล่าสุดนะคะเป็นลูกรักของแม่นกน้อยอุไรพรไปเรียบร้อยแล้ว

มันมีละครน้ำกัน
แม่นกน้อยเล่นเป็นแม่ของกัณพัฒน์

เออแล้วเขาเคยขึ้นเวทีหมอลำมาก่อนหน้านี้แล้วนะ
ซึ่งงานนี้หนุ่มกันเลยบอกว่าโอ้โหพี่เอาจริงถ้าต้องแบบไปขึ้นแบบถาวรดอนเจดีอะไรอย่างเงี้ย
ขึ้นแบบนานยาวเนี่ยต้องฮัดว่าวภาษาอีสาน
แม้จะเป็นงานญาตินะคะเพราะว่าตัวเองเป็นคนสุพรรณนะคะ

อะไรอย่างนี้ แต่หนุ่มกันก็ฝึกพูดทุกวันนะคะ แปลกนะ

เสียงสุพรรณก็หัดเบาภาษาอีสานกันแน่จ้า
เอาจริงให้น้องกันแบบร้องแบบหมอลงหมอลำไหวบ่ค่ะ

แต่เห็นไปขึ้นเวทีคอนเสิร์ตแม่นกน้อยมาเหมือนกัน

ก็เป็นอีกรสชาติหนึ่งที่เราไม่เคย
ไม่เคยได้ไปร้องแบบนี้คือแบบโอ้โห

ต้องสอนเบาภาษาอีสานเคยพยายามสอนแล้วนะคะ

ปรากฏก็คือสุพรรณ เป็นอีสาน
ลูกครึ่งสุพรรณว่าอย่างนั้นเถอะ
คืออารมณ์ประมาณว่าเปาวลีพูดอีสานนะ
มันก็จะเนอ ดูไม่ออกเลย เนอไปขึ้นเหนือเลยเออ
แต่หนุ่มกันนี่เขามีความสามารถหลากหลายนะ

โอ้ยก็อย่าไปสู้กับเขาเลย